ก็ถือว่าช่วยในการตามคดีได้เหมือนกันนะคะ
มีคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคราวนี้เอามาให้ดู

โดยเฉพาะผู้ปกครองที่มีลูกเล็ก
หรือว่ามีเด็กที่เขายังไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย

เล่นข้างถนนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ

คุณ ผู้ชมดู ภาพไปด้วยเนี่ยนะคะ เอาเล่นเล่นกลางถนน แบบนี้เลยนะอืม
คือผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ขึ้นชื่อเนี่ยนะคะ
เขาโพสต์ภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งเล่นฟุตบอลอยู่ริมถนนนี่แหละ
ก็จะเห็นว่าเด็กชายก็เลี้ยงฟู้ฟุตบอล
ตามปกติไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมมีรถจักรยานหนึ่งกำลังมา
รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซคันนี้มาอันนี้ยังไม่เป็นอะไร
ใช่ค่ะและน้องเขาก็วิ่งตัดหน้ารถ
จังหวะเดียวกันล้มละเนละนาดทั้งคนที่ขับรถจักรยานยนต์
แล้วก็น้องเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
คือคุณแม่เขาอยู่ใกล้แถวนั้นแหละ
แต่ว่าออกไปทำธุระอยู่
ปล่อยให้ลูกชายอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ
ไม่ทันได้ดูแลไม่ทันได้ออกมาดูอย่างใกล้ชิด
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะตกลงกันได้
เพราะว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คคนนี้
เขาบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวาน
ที่หน้าปรายศนีย์ภายในซอยกรุงไทยตำบลหนองหาน

เด็กคนนี้รอคุณแม่ทำธุระอยู่ที่ปรายศนีย์
ก็เตะฟุตบอลไปเรื่อยตามภาษา
หลังจากที่คุณแม่ของน้องนี่นะคะ

ก็เห็นว่าลูกตัวเองนี่แหละเป็นคนผิดที่ประมาทเอง
เล่นลูกฟุตบอลเก็บลูกฟุตบอล
ไม่ได้สนใจถนนหนทางรถรามาก็เลยตกลงค่าเสียหายกันได้
ผู้ใช้เฟซบุ๊กก็เลยบอกว่าเออเอาคลิปนี้มาเผยแพร่แล้วกัน

ให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด
ไม่ควรให้ปล่อยเล่นฟุตบอลริมถนนแบบนี้
เพราะว่าเกิดอันตรายแน่นอน
โชคดีที่ไม่ถึงกับเสียชีวิตก็แค่บาดเจ็บนะ
ผลอกปอกเปลือกกันไปแล้วก็ยังตกลงกันได้
ไงก็ต้องระมัดระวังกันมากเลยนะคะ